เทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนได้ชมหนังกลางแปลงนะคะ
เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนดูหนังกลางแปลงแบบย้อนยุคที่เริ่มหาดูได้ยาก
รวมทั้งเป็นการสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับคนในพื้นที่ และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
นายสุเนศศิลปะชัยเดชนายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่กล่าวว่า
หลังลองฉายหนังกลางแปลงก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก
จึงจัดฉายต่อไปในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เชื่อว่าหนังที่นำมาฉายจะเข้าถึงทุกกลุ่มทุกช่วงวัยได้

เนื่องจากหนังที่นำมาฉายมีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสองจนถึงปัจจุบัน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างรู้สึกดีใจที่ได้ดูหนังกลางแปลง
และจะมาดูหนังอีกในครั้งต่อไป